วันนี้ ด้ว้ ยแบบระดับซุปตาตัวแม่รวม ตัวกันอยู่ณที่ที่เดียว บอกเลยว่าถ้าเป็น งานอีเวน โอ ค่ะ โอ้โ ห
ใหญ่นะนี่ค่าตัวเก้าหลักไปแล้วฉันว่าเกินสิบล้านถ้ารวมตัวแม่ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะสวยทุกคนแต่นี้บอกเลยไม่
เป็นงานเลี้ยงแบบภายในกรุบกริบจ้า
เป็นการรวมตัวของเหล่านางเอกดังตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยนะคะ
มีโต้โผใหญ่มาดามแป้ง
เล็ปชื่อดังก็เป็นคนจัดงานชุดใหญ่จัดที่บ้านมาดามแป้งนั่นแหละค่ะ
ก็บอกเลยว่าเป็นการรวมตัวของเหล่านางเอกดังครั้งนี้
ของจริงระดับท็อปเทนทั้งวงการเลยนะจ๊ะ
เออทั้งพี่อ้ำพัชราภาพี่แอนทองประสมพี่นุ่นวรนุษย์นะคะ
พี่เชอรี่เข็มอับสอนพี่แอฟทักษะออนพี่นัทมีเรียนแล้วก็พี่สิริต้าเจนเซ่น
การร่วมเฟรมเดียวกันถ่ายรูปครั้งนี้คุณดูสิคะ
ทำให้เราไม่สามารถจะโฟกัสความสวยของเหล่าแม่คนใดคนหนึ่งได้จริง

แล้วคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะออร่าบารมีความสวยเนี่ย
ไม่มีใครแผ่วไม่มีใครรองใครจริง
ด้านพี่อ้ำนี่นะคะก็โพสต์ข้อความลงในไอจีส่วนตัวเองนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็บอกว่าเมื่อคืนหัวเราะไม่หยุดเลย
ว่ายังไงให้ดูแพง เออ ประมาณนี้

แล้วก็กราบขอบคุณพี่แป้งนะคะเลี้ยงคริสต์มัสให้น้อง

ของจับฉลากที่อลังการมากเลยอะ เขาบอกว่ามีความสุขที่ได้เจอกับทุกคนนะคะ อยากรู้เลย จริง
เรียกได้ว่าเป็นภาพที่แฟนเห็นแล้วก็ต้องอมยิ้มกันเยอะแยะเลย
เพราะว่าไม่บ่อยนะคุณผู้ชมที่จะได้เห็นนางเอกระดับนี้เขามารวมตัวกันพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้
คุณดูสิคะจิ้มไม่ถูกเลยว่าจะเลือกข้อไหนเพราะว่าสวยทุก
แต่ละคนนี่คือเป็นนางเอกทั้งนั้นแล้วนางเอกนี่คือเบอร์ต้นทั้งนั้นเลยนะ
ตัวแม่นะคะ แล้วก็มีตัวพ่อด้วยนะคะ หมอช้างก็ไป โอ้นะคะเรียก ใช่
รอดูค่ะว่าจะมีเก็บตกอะไรหรือเปล่าจากงานนี้เนาะ